ช่วงนี้การเมืองร้อนแรงครับแต่สิ่งที่ร้อนแรงมากกว่าการเมืองคือ
เรื่องของสภาพอากาศ แดดร้อนมากนักการเมืองต้องไปหาเสียงกัน ค่ะ
แต่ว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเพราะว่ามีแคนดิเดตนายกคนหนึ่งของพรรคเพื่อไทย
สิรินะฮะสองแคนดิเดตนายกของพรรคเดินสายไปหาเสียงที่น่านแล้วก็มี

ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตน่าน
ปรากฏว่านายชัยเกษมนั้นไม่ได้ขึ้นเวทีไม่ได้ขึ้นไม่ได้
เนื่องจากว่ามีอาการป่วยกระทันหันนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยนายเศรษฐาก็ต้องขึ้นเวทีชี้แจงครับ
ช่วงบ่ายที่ทางด้านของนายชัยเกษมเขาไปที่วัดพระธาตุแช่แห้งก่อน
แล้วมีอาการเพลียครับเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดเลย
ทำให้ต้องไปพักที่โรงแรมแล้วก็ประสานแพทย์ไปดูอาการ
แล้วก็แจ้งกลับมานะครับว่าหลังจากที่นายชัยเกษมเนี่ยได้ไปพบแพทย์
ว่าเป็นมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะฮะซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้ส่งผลร้ายแรงอะไรกับร่างกายของทางด้านของนายชัยเกษม
แต่แพทย์เนี่ยก็ขอให้ไปตรวจสอบอย่างละเอียดในโรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครต่อไป
ฟังเสียงทางด้านของคุณเศรษฐาชี้แจงหน่อยนะครับ
มาแล้วก็แล้วก็อ่อนเพลียนิดหน่อยครับแล้วก็เรื่องของอากาศที่มันร้อนขนาดนี้เนี่ยใช่ไหมเราต้องขึ้นรถเราต้องขึ้นรถก็เลยท่านเลยขอไปตัวพักที่โรงโรงโรงแรมแล้วก็เอาหมอมาดูก็ตอนนี้แพทย์หมอก็ดูแลอยู่ก็มีการมึนหัวนิดหน่อยครับ อากาศร้อนแล้วก็คุณชัยเกษมเองก็อายุเยอะแล้ว เจ็ดสิบกว่าก็ต้องเพลียแดดเป็นธรรมดาใช่ ค่ะ
สุดท้ายเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่ภาพล่าสุดเลยคุณผู้ชมครับ
ทางด้านของนายเศรษฐาพร้อมด้วยแก่นำพรรคเพื่อไทยก็
ไปที่ จากสนามบินที่น่านนะฮะโดยทีมแพทย์จากโรงพยาบาลเอกชนไปรอรับ
แล้วก็นำตัวมาตรวจสอบร่างกายอีกครั้งหนึ่งในโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครนะครับ
เพื่อเช็คดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ไปดูการหาเสียงกันหน่อยจากเหตุการณ์เรื่องของการหาเสียง
ไปดูขณะที่ทีมงานหาเสียงของนายประวิตรวงษ์สุวรรณ
ขออภัยครับทางด้านของท่าน การหาเสียงในสสเขตห้านะครับ
เขตห้าของจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
นี่เป็นภาพนี้อันนี้คือทีมงานหาเสียงนะฮะของทางด้านของพรรคชาติไทยพัฒนา
ผมพูดถูกแล้วชื่อว่านายประวิทย์สุวรรณสัญญาอ่าเขาขึ้นรถใช่ไหม
ไปหาเสียงกันไปทีนี้เป็นลมคุณผู้ชมเพราะว่าอากาศมันร้อนเนอะ
รถหาเสียงก็ต้องตากแดดกันไปไปขึ้นรถแห่หาเสียงของผู้สมัครครับ
อากาศมันร้อนก็เลยเนี่ยเป็นลงเป็นลมกันไปไปดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะครับ
น้องทีมงานผู้หญิงเป็นลมกันหลายคนเลย
ขณะที่นายประวิทย์เองก็บอกว่าหลังจากที่น้องเข้าไปพักในร่มแล้ว
ก็มีการประถมพยาบาลสุดท้ายก็สดชื่นขึ้นมา
แล้วก็มาช่วยกันหาเสียงต่อได้เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนครับ
ทีมงานทุกคนต้องพกยาดมพกพัดพกร่มอะไรกันไปชุดใหญ่เลย
แล้วก็ขอฝากผู้สมัครและทีมงานทุกคนดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วย
ส่วนในชวนหลีกภัยครับประธานสภาที่ปรึกษาของพรรคประชาธิปัตย์
ลุยตลาดเลยตลาดซุยนะฮะที่ตลาดน้ำพุนะเทศบาลเมืองจันทบุรีไปอ้อน
ขอคะแนนเสียงจากพ่อค้าแม่ค้านะครับชาวบงชาวบ้านนะ
ไปช่วยผู้สมัครสอสอของสามเขต
เพราะว่าเป็นฐานเสียงเดิมของประชาธิปัตย์เลย
เป็นมาหลายยุคหลายสมัยครับเสียงตอบรับก็ดี
ก็ชูนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุการกู้เงินกยศ.
ให้กับเด็กให้สามารถเรียนต่อไปได้นะครับ
ปิดท้ายที่ทางด้านของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตหัวหน้าพรรคเปลี่ยนครับ
ลงพื้นที่ตลาดสะพานสองเขตบางทองหลางก็เดินหาเสียงตอน
เช้าเลยครับแนะนำตัวกับพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ไปซื้อ
ข้าวซื้อของก็มีคนขอถ่ายรูปตลอดทางนะแล้วก็ไปหา
เสียงจุดที่สองก็คือตลาดบางกะปินะประชาชนก็ถามถึงเรื่อง
ของนโยบายการขายสลากของน็อตนะฮะบอกว่าเอานโยบายของการ
ขายสลากต้องทำอย่างอิสระเพิ่มสลากถูกรางวัลแล้วก็ต้อง
ให้สลากถูกรางวัลเนี่ยต้องทำให้สลากถูกรางวัลเนี่ยมันเยอะ
ขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของการหาเสียงนะครับ